มาดูแง่มุมของผู้ประกอบการบ้างในจ้างต่างนี่นะคะ
ตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงแรงงานออกมาเตือนออกมาแนะนำนะคะว่า
อย่างไรก็ตามเนี่ยทางผู้ประกอบการก็ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ภาครัฐ

รวมถึงก็ต้องแจ้งลูกจ้างของตัวเองที่ทำงานอยู่ด้วยนะคะว่า
จะมีการปิดกิจการมีการหยุดกิจการชั่วคราว
แจ้งเตือนล่วงหน้าอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสามวัน

เรื่องนี้นายอภิญญาสุจริตตานันอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ระบุว่าถ้าหากสถานประกอบกิจการที่ใช้มาตรา เจ็ดสิบห้า
ต้องการหยุดกิจการทั้งหมดหรือบางส่วน
จากผลกระทบการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนาหรือโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
จะต้องแจ้งพนักงานตรวจแรงงานในพื้นที่
และต้องแจ้งให้ลูกจ้างทราบล่วงหน้า
โดยการแจ้งเป็นลักษณะทำหนังสือเลยนะคะ
ก่อนที่จะเริ่มวันหยุดกิจการไม่น้อยกว่าสามวันทำงาน
ถ้าหากไม่แจ้งไม่บอกแบบนี้
ถือว่าฝ่าฝืนจะมีโทษจำและปรับ
ส่วนลูกจ้างเองถ้าเขาไม่ได้รับการยืนยัน

ค่ะส่วนสถานประกอบกิจการ
ที่ให้ลูกจ้างมาทำงานตามปกติ
ก็ต้องจ่ายค่าจ้างตามปกติด้วยเหมือนกัน
หรือถ้าหากว่ามีข้อตกลงเปลี่ยนแปลง
นายจ้างจะให้ลูกจ้างเปลี่ยนสภาพการทำงาน
อย่างเช่นลดวันทำงานลดค่าจ้างเนี่ย
ก็ทำได้นะคะแต่ลูกจ้างต้องยินยอมด้วย
ต้องได้รับการรับรู้ด้วยว่ามีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้

ก็เป็นไปตามมาตรฐานเป็นไปตามเกณฑ์
แล้วต้องไม่ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำต่อวันด้วย

ซึ่งทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ก็ขอให้นายจ้างและลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบเนี่ย

พูดคุยกันด้วยหลักสุจริตใจตรงไปตรงมาค่ะ
ว่าจะช่วยเหลือกันอย่างไรกันบ้าง
ใครมีทางออกใครมีหนทางเนี่ยเอาก็ไปกันนะคะ
โดยทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดทุกจังหวัด
รวมถึงสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานคร
พื้นที่เขาก็มีหน่วยงานรองรับอยู่
แล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์สายด่วนให้โทรศัพท์ไปสอบถามนะคะ

ขณะที่ล่าสุดกระทรวงแรงงานมีการประกาศ สิบห้า มาตรการออกมาด้วยนะคุณผู้ชม
อย่างเช่นอะไรง่ายเลยนะจะมีการสร้างเพจเสิร์ฟงานด่วน

สำหรับใครได้รับผลกระทบอาจจะลองเข้าไปดู
จากนี้ยังมีพวกโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ

มีการยืดระยะเวลาการจ่ายเงิน

เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเรารายงานให้ทราบกันไป